วันนี้เข้ารายงานตัวฝึกซ้อมกันเป็นวันแรกนะครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันกับอีรักษ์ในเกมฟุตบอลโลก

รวมไปถึงจะมีอีกหนึ่งเกมก็คือเกมกระชับมิตรที่จะเจอกับเกาหลีใต้

ก่อนเตรียมลงแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
นั่นก็คือธีรทรบุญมาทันนรบดินวีรวัฒโนดมกรวิทนามวิเศษและจักรพันธ์แก้วพรม
โดยทั้งหมดนะครับจะเดินทางมาสมทบในภายหลัง
จากนั้นครับในช่วง สิบหกนาฬิกาซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
โดยมีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเดินทางมาให้โอวาท
พร้อมกับให้กำลังใจนักฟุตบอลทั้งนี้ครับพลตำรวจเอกสมยศเผยว่า
อยากให้นักเตะทุกคนนั้นทำผลงานแล้วก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่
พร้อมกันนี้ยังยืนยันว่าจะร่วมเดินทางไปให้กำลังใจที่ประเทศอีรานด้วยเช่นกันครับ
ส่วนทางซิโก้ครับเผยว่านักเตะที่เรียกเข้ามาถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุด
ส่วนการเจอกับอีรักษ์นั้นถือว่าเป็นงานที่ยากเสมอเนื่องจาก
ผู้เล่นชุดนี้เป็นทีมพลังหนุ่มที่มากประสบการณ์รวมถึง
เตะส่วนใหญ่ก็ค้าแข้งอยู่นอกประเทศรวมไปถึงในยุโรปด้วยนะครับ
เราคิดว่าเขาน่าจะมีพลังทั้งพลังหนุ่มแล้วก็พลังของคนที่มีประสบการณ์
ฉะนั้นเราไม่ประมาทแน่นอนนั้นเราก็คิดว่าเราต้องการแต้มเพื่อที่เป็นแชมป์กลุ่มให้ได้นะครับ
สำหรับทีมชาติไทยนะครับจะเดินทางสู่ประเทศอิหร่านที่ใช้เป็นสนามในการแข่งขันพบกับอิรัก
ในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาก่อนที่จะเดินทางกลับมาถึงไทยในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
และลงเตะเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ครับ
ซึ่งเกมนี้ซิโก้กล่าวเพิ่มเติมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
และไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้ลงอุ่นเครื่องกับทีมอันดับต้นๆของเอเชียสำหรับเกมฟีฟ่าเดย์ไทยพบกับเกาหลีใต้ที่สนามสุพัชลาไสยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมไทยรัฐทีวีถ่ายทอด
ได้ชมกันนะครับ ส่วนเรื่องของตั๋วการแข่งขันในเกมนี้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์จะเปิดจำหน่ายในวันเสาร์นี้ โดยตั๋วนั้นมีราคา สองร้อย สี่ร้อย และ หกร้อย บาทครับ
จำกัดจำนวนหนึ่งท่านนะครับซื้อได้ไม่เกินสี่ใบครับ